สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออก
มาพร้อมกับสายฝนที่โปรยปลาย
ซึ่งก็เป็นไปตามการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทย
ว่าจะมีฝนในช่วงวันพฤหัสกับวันศุกร์
โดยตั้งแต่ช่วงเย็นของวันพฤหัสเป็นต้นมา
ก็เริ่มมีฝนกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

บริเวณทางตอนบนจะเป็นอย่างไรลมหนาวจะมาอีกหรือเปล่า

นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
จะสังเกตว่ามีกลุ่มก้อนเมฆปกคลุมเพิ่มมากขึ้นกว่าช่วงต้นสัปดาห์นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทย

ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลาง
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็มีกลุ่มฝนปกคลุมในหลายแห่งนะครับ
โดยเฉพาะตามแนวชายฝั่งอ่าวไทย
จังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานี
มีฝนตกลงมาเป็นระยะ
แต่ว่าหลังจากนี้น่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าปัจจัยสำคัญที่เหนียวนำเอาฝนมาปกคลุมเยอะขนาดนี้
ก็คือลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าลมหนาว
ล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะครับจากการตรวจสอบพบว่า
กำลังของลมดังกล่าวค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
ทำให้กลุ่มก้อนเมฆค่อยจางหายไป
อ่อนลงอย่างไรอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟิกนี้นะครับ
ส้มคือกระแสลมที่ยังคงมีกำลังแรงนะครับ
แต่ว่าหลังเที่ยงคืนวันนี้ไปสีส้มกลายเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ
ก็คือกำลังอ่อนลงที่อ่อนเป็นแบบนี้
เพราะว่าตอนนี้เองหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ก่อตัวขึ้น
บริเวณทะเลทางฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์ครับ
เป็นการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
มีลักษณะเป็นลมวนอย่างที่เห็นในภาพนะครับ
ดังนั้นกลุ่มฝนกลุ่มก้อนเมฆก็จะถูกดูดเข้าไปด้วย

เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนในไทยเอง
สังเกตว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนก็จะเริ่มโล่งมากยิ่งขึ้น
ตั้งแต่ตอนบนไปจนถึงตอนล่างสิ่งที่จะเข้ามาเยือนก็คือ
ท้องฟ้าที่โปร่งแดดก็จะแรงเพิ่มมากขึ้นในช่วงกลางวัน
แต่สิ่งหนึ่งที่น่าจับตามองเลยทีเดียวก็คือเรื่องของลมหนาว
ซึ่งคาดการณ์ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปแถบสีน้ำเงิน
เงินคือลมหนาวก็จะมีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะวันอาทิตย์ต่อเนื่องวันจันทร์นะครับเท่านั้นยังไม่พอ
ไปบนท้องฟ้าก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆ
อย่างนี้เองทำให้มีการคาดการณ์นะครับว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หกครับ
อากาศบริเวณทางตอนบนตอนกลางจะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ฟังแบบนี้แล้วสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะท่องเที่ยวเดินทางตามจุดต่าง
อาจจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าอากาศแบบนี้อาจจะป่วยได้ง่าย
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ